บ้านหลังหนึ่งแถวสายใหม่
พ่อของคนก่อเหตุไปทะเลาะกับเจ้าของบ้าน
หลังจากถูกโกงในวงไฮโล

สู้ไม่ได้กลับบ้านมามาฟ้องลูกชาย
ลูกชายก็เลยพาเพื่อนบุกไปถล่มบ้านเขาพังยับเลย
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์คืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
กลุ่มวัยรุ่นวัยชะกันทั้งนั้น
สิบกว่าคนบุกมาที่บ้านหลังนึงแถวสายไหม

บุกเข้าไปพังถล่มเขาเลย
หลังจากพ่อของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ไปเล่นไฮโลที่บ้านหลังนี้
คือเขาอ้างว่าพ่อเขามาเล่นไฮโลที่บ้านหลังนี้กับเจ้าของบ้านเนี่ยนะ

เล่นพนันกันเนอะแล้วก็โดนโกงนะ
ถูกโกงก็ทะเลาะวิวาสมีปากเสียงกัน
ฝั่งพ่อเขาสู้ไม่ได้เขากลับไปบ้าน
เขาก็ไปบอกลูก เนี่ยบอกถูกทำร้ายมา ค่ะ
ลูกก็เลยพาพวกมาพังบ้านเขาเลย
ตอนนั้นเจ้าของบ้านวิ่งหนีไปก่อนนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยกลุ่มพวกนี้ก็เลย ทำลายยับเลยข้าวของเครื่องใช้ต่าง
ข่มขู่ชาวบ้านด้วยบอกมีใครจะยุ่งไหม

พวกนี้ก็เลยใส่ใหญ่เลยนะครับ
กลางดึกของเมื่อคืนวันก่อนนะฮะนี่ฮะ
คือทางฝั่งของคนที่มาก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่า
พอมาเล่นไฮโลแล้วเขาถูกหาว่าไปยงไปยักษ์แล้วก็

ก็เลยทะเลาะกับทางเจ้าของบ้านเลยนะครับ
เราไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้

เข้าสู่วันที่สามสิงหาคมนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์นี่นำหน้ากันมาสองคันก่อน
มีรถเก๋งขับตามมาอีกสามคัน
แล้วมีจักรยานยนต์ขี่ปิดท้ายขบวนอีกสองคัน

เข้ามาในซอยของบ้านหลังเกิดเหตุ
จากนั้นกล้องวงจรปิดตัวเดียวกัน
บันทึกภาพช่วงตีสามห้าสิบเอ็ดนาที
กลุ่มผู้ก่อเหตุนี่เป็นขากลับนะฮะ
ขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว
แล้วสวนกับตำรวจสายตรวจด้วยนะ

นี่เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับ

ขี่เข้ามาส่วนพวกนี้ขี่ออกไป
ตรงกับคำให้การของผู้เสียหายนะครับ
ที่บอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยบุกมาพังบ้านเนี่ยมากันสิบกว่าคน
นี่อาจจะเป็นช่วงที่ตำรวจสายตรวจผ่านมาพอดีหรือว่าได้รับแจ้ง

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คุยกับภรรยาของเจ้าของบ้าน ที่เป็นผู้เสียหายนะครับ คุยเขาก็ไม่ฟัง
พาทีมข่าวของเราเข้าไปดูจุดเกิดเหตุต่างในบ้าน

ข้าวของเครื่องใช้พังระเนรนาศ

กระชากหน้ากากแอร์ลงมาถูกทุบจนแอร์เสียหาย
รถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ก็ถูกทุบจนกระจกแตกทั้งคัน

เธอกับสามีสามีชื่อคำปั่นนะครับอายุสี่สิบเก้าปี
แล้วก็ลูกอายุสิบขวบ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นประมาณตีสามนะ
คืนนั้นก็เข้าสู่วันที่สามสิงหาคมเธอนอนอยู่ที่บ้านกับลูกสาว
แล้วก็มีคนมาเคาะประตูบอกให้เปิดประตู
แล้วก็เรียกสามีเธอให้ออกไปข้างนอกถ้าไม่ออกมาจะพังเข้าไป
เธอบอกตอนนั้นเธอก็ตกใจยังไงก็ไม่กล้าเปิด
ส่วนสามีก็คือนายคำปั่นเนี่ยเห็นท่าไม่ดี วิ่งหนีออกจากทางหลังบ้านไปก่อนวิ่งหนีไปก่อน
หลังจากนั้นไม่นานครับคู่กรณีเนี่ยก็พังประตูแล้วก็บุกเข้ามา
คู่กรณีก็คือคนที่มาเล่นไฮโล มากับลูกชาย
แล้วมีเพื่อนของเขาเนี่ยเพื่อนของลูกชายเนี่ยสิบกว่าคน
บุกเข้ามาก็คว้าก้อนอิดนะทุบรถกระบะด้วยทำลายข้าวของในบ้านด้วย
แล้วยังเอารถจักรยานยนต์ของเธอเนี่ยนี่ก้อนอิดนะฮะ ก้อนเบอร์เลอร์
อันนี้คืออิดแบบท่อระบายน้ำอันใหญ่เลยอะ
แล้วเอารถจักรยานยนต์ของเขาเนี่ยไปทิ้งคลองข้างบ้านด้วยนะ โอ้โห
ท่านผู้ชมครับสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ภรรยาของเจ้าของบ้านบอกว่าเกิดจากการที่สามีของเธอไปเล่นพนันไฮโลกับคู่กรณี
คู่กรณีชื่อทวีนะแล้วก็มีเพื่อนอีกสามคน
แต่จับได้ว่าถูกโกงเงิน
ถามว่าถูกโกงเท่าไหร่สองร้อยบาท
ก็เลยทำให้ฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่พอใจมีปากเสียงชกต่อยกันไปก่อนรอบหนึ่ง
ฝั่งคู่กรณีเนี่ยสู้ไม่ได้ ก็เลยกลับไป
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปตามลูกชายมาจัดการ
พาลูกชายมาด้วยลูกชายพาเพื่อนมาด้วย
อาวุธครบมือบุกมาพังบ้าน
ซึ่งเธอมองว่ามันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจจับตัวมารับผิดชอบ

เขาไปมีปัญหากันอยู่ในวงไฮโล

ก็คือเป็นตัวสามีที่

กับ คู่กรณี

คือคือผิดใจกันเรื่องอะไรทราบไหมคะ

เรื่องเล่นเนี่ยเรื่องยักษ์กัน
เรื่องเงินเนี่ยค่ะเถียงกันไปเถียงกันมา

ก็เลยทำร้ายร่างกายเขา

ทางคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
ทางผู้เสียหายเขาก็ไปขอความช่วยเหลือนะครับ
บอกว่าได้ประสานไปยังภูมิกับการสอนอสายใหม่แล้ว
ให้เร่งสืบสวนติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
ทางฝั่งผู้เสียหายเองเขาก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยด้วย

นะครับเป็นเคสที่บ้านคุณป้าเขาเนี่ยถูกผู้ก่อเหตุนะครับเข้ามา พังบ้านพูดกันตรงๆนะครับแล้วก็ทุบทำลายรถยนต์เสียหายทั้งคันนอกจากนั้นก็ยังมีการนำกำลังเนี่ยไปปล้นเอารถจักรยานยนต์เขาออกไป ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันอุกอาจเกินไปประสานท่านผู้กำกับ
แล้วนะครับพันตำรวจเอกอำนาจกาหลงผู้กำกับสนสายไหมให้ท่าน เร่งประสานพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ฝ่ายสืบสวนเนี่ย
เอาตัวผู้ที่ก่อเหตุในวันนั้นเนี่ย

เราก็อยากฟังจากอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ว่าเออไปบุกทำร้ายทำลายบ้านพังบ้านเขาทำไมนะครับ

นี่เป็นคู่กรณีที่ทางอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่า

คือไปที่บ้านเนี่ยไม่เจอใครนะ
คือถ้าจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะครับ
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นถึงพาพวกบุกไปขนาดนั้น
สนสายไหมบอกว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ

คดีแรกคือการบุกไปพังบ้านเขาทำลายข้าวของของเขา
อันนี้มีความผิดอยู่แล้วนะครับข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะครับ
เดี๋ยวต้องเรียกสองฝั่งมาตกลงเจรจาค่าเสียหายกัน
ส่วนเรื่องการชกต่อยทะเลาะวิวาสที่เกิดขึ้นในวงไฮโล
เรื่องนี้ไม่มีใครมาแจ้งความมันก็จะแยกเป็นคนละกรณีนะครับ
เบื้องต้นตอนนี้ออกหมายเรียกนายทวีนะครับ
คนที่ก่อเหตุแล้วก็ลูกชายอีกสองคนเนี่ยให้มาพบพนักงานสอบสวนสอนอสายใหม่แล้ว
ถ้ายังไม่มาพบตามที่กำหนดเอาไว้ ก็จะต้องมีการออกหมายจับกันต่อไป